สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ท้องฟ้าทั่วไทยมีฝนมากกว่าแดด
เตือนพี่น้องภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันระมัดระวังคลื่นสูงซัดฝั่ง
และย้ำว่าฝนที่ตกมาช่วงนี้ไม่ได้เกิดจากพายุค่ะ
ฝนที่ตกในช่วงนี้เกิดจากหย่อมฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
ก็คือภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
ประกอบกับลมมรสุมประจำฤดูที่กำลังค่อนข้างแรง
ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ลักษณะแบบนี้จะเกิดฝนตกหนักบางแห่ง
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
คลื่นในทะเลอันดามันยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงกลางสัปดาห์ค่ะ
ช่วงนี้อากาศดีเพราะว่าฝนตกลงมาค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ฝนไม่มากค่ะมีเพียงร้อยละสี่สิบของพื้นที่และอากาศก็ไม่ร้อนจัดด้วยนะคะ
สัปดาห์นี้มีโอกาสเกิดฝนตกชุกได้ประมาณสามวันกลางสัปดาห์ฝนจะลดลงค่ะ